ต่อกันที่เรื่องของเจ้าควายบุญรอดนะคะ

เจ้าของมีการไปถ่ายชีวิต
เจ้าควายบุญรอดออกมาจากโรงฆ่าสัตว

แต่ว่าไม่มีความสามารถในการเลี้ยงนะคะ
ก็เลยนำไปฝากเลี้ยงที่ประสุทธิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เพื่อที่จะเตรียมนำส่งต่อให้กับโครงการธนาคารโคกระบือ
เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริต่อไป

เขาก็พยายามที่จะไปหาเจ้าควายบุญรอด

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า

ตอนนี้เจ้าบุญรอดกลับไปอยู่โรงฆ่าสัตว์แล้ว

ต้องไปประมูลกับโรงฆ่าสัตว์เขา
เรื่องนี้แชร์ในโลกโซเชียลหลายคนบอกว่า

ถึงวนกลับไปในเรื่องเดิมอีกนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจค่ะเข้าแจ้งความ
กับตำรวจสพเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
นายระพีพักธนทรพิทักษ์ผู้ไถ่ชีวิตเจ้าบุญรอด
เป็นควายเพศเมียอายุสี่ปีจากพ่อค้า

สถานีตำรวจภูทรเขาค้อเพชรชบูรณ์
ให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอค่ะ
หลังจากเข้าติดตามความเป็นอยู่ของเจ้าบุญรอด

โดยแต่ละครั้งจะได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์
บอกว่าจะนำเจ้าบุญรอดไปฝากเลี้ยงกับเกษตรกรที่ต่าง
แต่เมื่อเดินทางไปดูให้เห็นกับตาก็กลับไม่พบเจ้าบุญรอดเลยสักครั้งเดียวนะคะ
ตัดสินใจค่ะนำเรื่องของบุญรอด

เพื่อให้ชาวโซเชียลช่วยกันตรวจสอบการทำงานของปศุสัตว์อำเภอ
เขาค้อและก็เข้าแจ้งความในที่สุดค่ะ วันที่เอาควายมาฝากไว้ คุณบอกว่าถ้ามีเกษตรกรคนไหนมีจิตอาสารับไปเลี้ยงรับไปดูแลอะจะขยายพันธุ์หรือจะอะไร ผมไม่ว่า แต่ห้ามฆ่าห้ามขาย ผมก็บอกแล้ว ถ้ารู้ว่า
คุณจะเอาไปฆ่าเอาไปขายเคมคืนไอ้โรงฆ่าสัตว์ผมไม่ไม่ยกให้คุณมาดูแลตรงนี้หรอกไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ถูก จากนั้นนะคะ
คนที่ถ่ายชีวิตเจ้าบุญรอดไปก็คือคุณระพีพักษ์
ได้ไปคาดคันกับประสุทธิ์อำเภอนะคะ
ได้ตามคนที่รับบุญรอดไปเลี้ยง
ซึ่งก็ได้รับแจ้งว่าคนที่เอาไปเลี้ยงเป็นเกษตรกร
แต่บอกว่ามีจุดที่น่าแปลกใจก็คือ
เกษตรกรที่ว่านี้ที่รับบุญรอดไปเลี้ยง
เป็นคนขายอาหารอยู่หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอนั่นเอง
นายระพีพักก็เลยแจ้งความประสงค์
ขอเจ้าบุญรอดคืนมา
ก็ได้รับคำตอบที่บอกว่าเสียความรู้สึกมากเลย
บอกว่าจะต้องนำเงินไปซื้อคืนเอง
เพราะเจ้าบุญรอดได้ตกลูก
จึงขายให้โรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งไปแล้วค่ะ
คุณเป็นปศุสัตว์อำเภอใช่ไหม คุณเป็นหัวหน้าหน่วยงานด้วย คุณยังรวมหัวกับเขาเลยหลอกผมเลยเมื่อวานก่อนว่าควายอยู่

ท้าให้ผมไปฟ้องด้วยกล้องหน้ารถมี นะครับ คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่
นายปฏิวัติคุณดิหลกพฤษเป็นประสุทธิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ได้มอบอำนาจให้นายสมภารจิตนันประสุทธิ์อำเภอเขาค้อ
แจ้งความดำเนินคดีกับนายวรพลแก้วแดง
เกษตรกรที่นำควายบุญรอดไปเลี้ยงในข้อหายักยอกทรัพย์
ตั้งแต่ช่วงค่ำของสิบเก้ากรกฎาคมแล้วค่ะ
เนื่องจากผิดสัญญาที่ระบุว่า
ผู้ยืมจะนำโคกระบือที่ยืมไปให้ผู้อื่นใช้
หรือให้หรือใช้ประโยชน์หรือให้เช่าหรือจำหน่าย
ไม่ว่าด้วยวิธีใดมิได้เป็นอันขาด
พร้อมชี้แจงระเบียบว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจน
ให้ได้ยืมกระบือไปเลี้ยงดูภายในสัญญามีสัญญาห้าปีด้วยกัน
แต่ว่านายวิรพลซึ่งบ้านอยู่ด้านหน้าประสุทธิ์อำเภอเขาค้อ
เลี้ยงควายบุญรอดไม่ถึงปีเลย
จึงยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาบุญรอดไปจำหน่ายไปจ่ายแจกหรือกระทำการใดกับแม่พันธุ์ตัวนี้
ทั้งนี้นายระพีพักษ์ซึ่งเป็นคนที่ถ่ายชีวิตโคกระบือมา

ได้ประสานไปที่มูลนิธิอนุรักษ์โคกระบือไทย
ให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ถูกทอดทิ้งนี่เป็นชื่อของมูลนิธินะคะ
เชิญสมาชิกรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้กับเจ้าบุญรอดพรุ่งนี้๑๐นาฬิกา
ที่หน้าสำนักงานประสุทธิ์อำเภอเขาค้อค่ะ